เอาล่ะครับช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวขึ้นเหนือกันไปเลย
น้องใบตองจะไปเชียงรายแต่ผมจะพาไปเชียงใหม่
จิบกาแฟแล้วก็ไปดูเหล่าบรรดาของเล่นโบร่ำโบราณ

ประมาณสักห้าสิบปีที่แล้ว

ก่าอยากใหญ่ขึ้นเกินไปห้าสิบปีที่ไหนแล้วประมาณสัก
ยี่สิบ ปี โอ้ยแต่เด็กไปมั้ง

ย่านซอยหลังโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน
บนวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นร้านกาแฟที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก
โดยเฉพาะกลุ่มวัยทำงานที่มักจะแวะเวียนมานั่งกินกาแฟ
เครื่องดื่มต่างเพื่อร่วมกันย้อนรำลึกถึงอดีต

ใครที่ไปร้านนี้เนี่ยแล้วถ้าชื่นชอบนะ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ
ที่นี่เขาตกแต่งร้านด้วยการนำของเล่นเก่านะครับ
ตั้งแต่หุ่นยนต์สังกษี
จนมาเป็นแบบหุ่นยนต์ยางแบบพลาสติกอะไรอย่างนี้
ถ้าใครเคยเห็นน่าจะจำกันได้อยู่นะครับ
แต่ยุคเก่าผมไม่แน่ใจว่ายุค ห้าศูนย์ หกศูนย์ อะไรยังไง
แต่ว่ามันน่าจะเป็นยุคที่ค่อนข้างเก่านี่เห็นไหม
มีทั้งอุลต้ามงอุลต้าแมนหน้ากากเสือ
เอ่ยชื่อมาถ้าใครคุ้นหูก็อยู่ในยุคเดียวกัน
คุณชนะเล่นไหมแบบนี้ตอนเด็ก เล่นเล่นแล้ว

เกมแบบนี้เนี่ยนะเคยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว
แบบกดนะนะเออเขาเรียกว่าเครื่องแฟมิคอม

สมัยก่อนเนี่ยโหแย่งกันเล่นเลย
ทะเลาะกันเละเทะไปหมด

เออพังอะกดจนเครื่องพังอะ
แต่เขาอนุรักษ์เอาไว้เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี

ก็ไปชิมกาแฟร้านนี้แล้วก็ไปนั่งเล่นเครื่องเล่นแบบนี้

สมัยนั้นเราทำอะไรอยู่นั่นเองนะครับ
ไปลองถามคนนี้นะครับนางสาวจือรชัดพลคณิต
อายุสามสิบสองปีเจ้าของร้านก็เล่าว่า
เพิ่งเปิดร้านมาได้สามเดือนนะครับ

แล้วก็เป็นของสะสมของพี่ชายและของตนเองตั้งแต่วัยเด็ก
ชิ้นก็ซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โดยบางอย่างต้องบอกเลยว่าหายากมาก

โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดโดยคนหมู่มาก
ที่เขาชื่นชอบที่จะเล่นสะสมตุ๊กตานี่
หน้ากากพวกนี้มันมีที่มาที่ไปนะ
เอาไว้เล่นกันแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นหน้ากากในตัวการ์ตูน
เหมือนเวลาแบบแปลงร่างในสมัยก่อนใช่ไหมเหมือนพาวเวอร์เลนเจอร์อะไรอย่างนี้

สมัยนั้นเราเล่นอะไรเราทำอะไรกันอยู่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญกาแฟร้านนี้เขาก็อร่อยด้วย
ไปลองจิบกาแฟกันได้ราคาไม่แพงนะครับ
แก้วหนึ่งจะอยู่ที่สักประมาณสี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะดิฉันว่าคนที่ไปเนี่ยนอกจากจะเพลิดเพลินอร่อยกับกาแฟแล้ว
ได้บรรยากาศนะดื่มดำแบบหวนนึกถึงอดีต

คือถ้าพูดเนี่ยพอพูดไปมันก็รู้สึกเหมือนแก่จริงนะ
ต้องย้อนไปอายุผมนะตอนนั้นสักประมาณสิบสอง สิบสามปี
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีตอนนั้นที่ผมนั่งเล่นอยู่ยี่สิบกว่าปี
แก่ไหมล่ะ หมายถึงไอ้เกมเนี่ยแก่ใช่ไหม ก็เล่นแก่จริง
คุณก็ไม่น่าพูดเลยคุณชนะ คุณถามทำไม
เออแต่ว่าดีนะของสะสมเอามาทำให้เป็นประโยชน์นะ
ตกแต่งบางคนเขาไม่มีโอกาสเล่นไม่มีแบบนี้
ได้มาสัมผัสได้มาเล่นแบบนี้บ้างก็ถือว่าแบ่งปันกันนะคะ